ท่านผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นางรองจังหวัดบุรีลำ
มีคนเข้าไปขโมยโทรศัพท์มือถือของคนที่เข้ามาเฝ้าญาติที่ป่วยอยู่นะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะครับใส่แมสปิดบังใบหน้านะครับ
แต่ว่ารูปร่างลักษณะเนี่ยถ้าเห็นก็จำได้ง่ายฮะ

คือจำได้อะถ้าดูอย่างเงี้นะฮะเดินเข้ามาที่ตึกผู้ป่วยรวมหญิงนะฮะ
อยู่ชั้นสองตึกห้าของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นางรองบุรีรำนะครับ
อายุน่าจะสักประมาณสามสิบสี่สิบนะคนนี้นะครับเข้ามาในห้องผู้ป่วยนะครับ
แล้วจะไปเห็นกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งหลังจากเดินแบบด้อมมองดูดูแบบนี้
จับภาพผู้ชายคนนี้นี่ฮะ ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกจากที่จอดรถของโรงพยาบาลไป
นี่ฮะท้องที่สพนางรองนะฮะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้คือ
พอผู้ชายคนนี้ออกไปแล้วเนี่ยหลังมาดูกล้องวงจรปิดกันเนี่ยก็เลยแบบโอ้โหนายคนนี้น่าสงสัยที่สุดแล้ว
เพราะมีโทรศัพท์มือถือของญาติผู้ป่วยเขาหาย ผู้เสียหายเนี่ยชื่อนายสุรดลอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ ค่ะ
นายศิรดลวงกัณหา นี่ฮะน้องศิรดลนะครับบอกว่ามาเฝ้าไข้คุณยายคุณยายอายุเจ็ดสิบอายุแปดสิบสอง
ป่วยเป็นเส้นเลือดขาอุดตันก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องเขาก็ออกไปรับยาให้คุณยาย
ก็ฝากคนที่เขามาเฝ้าไข้เตียงข้างบอกช่วยดูยายผมแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมไปรับยาหน่อย
สักครึ่งชั่วโมงกลับมามาถึงก็ไปหยิบโทรศัพท์มือถืออุตส่าห์ซุกเอาไว้ใต้หมอนที่เตียงนอนของยายนะฮะ
ไม่เจอฮะ ถามเตียงข้างๆเเห็นโทรศัพท์ผมไหมไม่มีใครเห็นนะครับก็ถามว่าเอาแล้วมีใครเข้ามาบ้าง
ญาติเตียงข้างบอกว่าก็เห็นผู้ชายคนนึงเข้ามาบีบนวดให้ยายของหนูอะแล้วก็มาห่มผ้าให้อะ
ก็อยู่สักสองสามนาทีแล้วเขาก็เดินออกไป ก็เลยไปขอทางโรงพยาบาลดูกล้องวงจรปิด

ขึ้นมามาทำเป็นพูดคุยกับยายครับ แล้วก็ ประมาณคนคนข้างเตียงเขาบอกว่าประมาณสามนาทีครับ เขาก็นึกว่าเป็นญาติของยาย แต่ที่จริงมันไม่ใช่ครับเพราะว่ายายของยายมีผมคนเดียว มันช่วยอากาศประมาณนั้นแหละก็คือเอาโทรศัพท์ไป ครับ แล้วคนข้างเตียงเขาเห็นไหมคะว่าคนนั้นหยิบอะไรของยายไป เขาไม่เห็นตอนหยิบครับ แต่เขาเห็นว่าแบบมาห่มผ้ายายเป็นพูดคุยอย่างนั้นอย่างนี้
คนข้างเคียงเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสามนาที
นี่ฮะไม่ใช่ญาติเลยไปบีบนวดไปห่มผ้าให้เขา
แล้วซุกใต้หมอนเนี่ยโทรศัพท์มือถือคลำเจอเอาไปเลยฮะ
ตำรวจก็ตามนะครับเพราะว่าตามไม่ยากครับ
ตามจากป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่ออกไปครับทุกผู้ชมครับ
ที่เห็นภาพที่จุดลานจอดรถนะครับ
ป้ายทะเบียนรถเนี่ยก็รู้ว่าอ้าวนายคนนี้ฮะนายตรีเนธนาคากุล
อายุสี่สิบปีเจ้าของรถจักรยานยนต์
ตามไปถึงบ้านเช่านะฮะแล้วนี่ตำรวจบอกอ่าดูคลิปนี่สิ
ใช่ไหมเข้าไปในโรงพยาบาลใช่ไหม
นวดยายเขาเนี่ยแล้วเอาโทรศัพท์มือถือหลานเข้าไปเนี่ย
เนธบอกว่ายังไงรู้ไหม อ๋อไม่ใช่ผมฮะอันนี้น้องชายฝาแฝด ค่ะ
ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย แหม
นี่น้องชายฝาแฝด เดี๋ยวฟังครับ
ผมเลยมันคนเอาไปไม่ใช่ผม ชุดนี้เลยเนี่ย ดูไงมีพยานเห็นว่ามือมือสอดใต้ ใต้ร่ม
ผ้าใต้ร่มผ้าคนเทาซึ่งไม่มีสติ
มันมีใครนี่มึงคนเดียวนี่ไปรถมอไซค์คันนี่คนเดียวนี่ อยู่ไหน น้องคนไหนอยู่ไหน ผมเดินออกมา
ไม่มี เอาพี่ ลองดูว่า ไหนก็ดู นี่ คู่แฝด คอแห้งเลย พูดถึงคู่แฝดนี่คอแห้งเลยต้องกระดกน้ำไปด้วย
ตำรวจเลยบอกไม่เป็นไรเนธน้องชายฝาแฝดของเนธก็ได้
เอาอย่างนี้แล้วรู้ไหมว่าโทรศัพท์มือถือที่น้องฝาแฝดเนธเอาไปเนี่ยมันอยู่ไหน
เนธบอกอ๋อรู้ครับเดี๋ยวผมพาไปนี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ซอกกำแพงรั้วบ้านเช่าผมนี่แหละ
ตำรวจก็อ่าไหนไปดูซิน้องชายฝาแฝดของเนธซ่อนไว้ตรงไหน เจอจริงๆฮะ เจอโทรศัพท์มือถือครับ
แล้วน้องชายฝาแฝดล่ะเจอไหมคะ ไม่เจอฮะแต่เนธก็ยังยืนยันว่าแม่น้องผมนี่มันแสบจริงๆมันไปขโมยมือถือเข้ามาเนี่ย
ดูสิคุณตำรวจเนี่ยมันซ่อนไว้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแม่เห็นไหม นี่หยิบมาเจอเลย ตำรวจบอกเอาไม่เป็นไรเนตร
ไปแก้ข้อกล่าวหาในชั้นศาลก็แล้วกัน นะเพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนเหลือเกินนะครับก็เลยแจ้งข้อหาไปลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ ค่ะ อื
โอ้โหก็ต้องไปหาน้องฝาแฝดมาเป็นพยานในชั้นศาล ใช่ไหม ว่ามีตัวตนไหมอะ นะ